ส่วนอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับที่แฟนกีฬาชาวไทยนั้นต้องติดตามเลยนะครับ
ก็คือวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมลงสนามในศึก
ล่าสุดนั้นก็ลงฝึกซ้อมสองช่วงด้วยกันเมื่อวานนี้นะครับ
ก็อยู่ในช่วงของการปรับสภาพร่างกายเรื่องของการปรับเวลาให้เข้ากับเวลาที่ฟิลิปปินส์นะครับ
เพราะเล่นจากตุรกีแล้วก็ย้ายมาเล่นที่เอเชียก็ต้องปรับเวลาพอสมควรเลยนะครับ
สัปดาห์ที่สองนะครับเมื่อวานนี้ซ้อมวันแรกแล้วก็แบ่งเป็นสองช่วงด้วยกัน
ช่วงเช้านั้นใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเล่นบอลตามตำแหน่งเพื่อปรับร่างกาย
ก่อนที่วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับไทยจะอุ่นเครื่องกับฟิลิปปินส์หนึ่งนัด
ก่อนที่โค้ชด่วนนั้นจะใช้ประเมินผู้เล่นที่พร้อมที่สุดลงสนามในเกมที่สองนะครับ
ก่อนที่ช่วงเย็นจะลงซ้อมเป็นเวลา สอง ชั่วโมงในตำแหน่งต่างๆเน้นการรับเสิร์ฟ
การไล่บอลซึ่งช่วงนี้นักกีฬาที่บินมาจากสนามแรกประเทศตุรกีนะครับยังอยู่ในช่วงของการปรับตัวกับเวลาที่ต่างจากยุโรป
บวกกับความล้าจากเกมหนักของสนามแรกและการเดินทางจากนี้สตาฟโค้ชเองก็จะเริ่มป้อนข้อมูลคู่ต่อสู้
สี่ทีมที่จะพบกันในสนามที่สองนะครับ ดูทีมที่ทีมชาติไทยจะเจอในสนามที่สองนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับวันที่สิบสี่มิถุนายน
นี้พบแคนาดาเวลา สองโมง วันที่ สิบหก มิถุนายนครับพบโปแลนด์เวลา สิบนาฬิกาแล้วก็ สิบเจ็ด มิถุนายนครับพบคู่ปรับตลอดกาลอย่างญี่ปุ่นเวลา หกโมงเย็น
ปิดท้ายที่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับพบสหรัฐอเมริกาเวลา สองโมงเย็นครับ ส่วนอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างกิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์นะครับเมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวตั้งครรภ์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ด้วยการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ โดยวิลาวัณย์วัย สามสิบแปด ปีก็บอกนะครับว่าตอนนี้ท้องได้จะสี่เดือนแล้วจริงๆตอนอำลาเจ็ดเซียนเพิ่งรู้ว่าตั้งครรภ์แบบธรรมชาติพอรู้ก็พยายาม
น้องก็หลุดไปในช่วงปลายปีนะครับส่วนฟอร์มการเล่นของรุ่นน้องที่ปังมาก
เหมือนเป็นการเรียกความมั่นใจเพราะมองว่าชุดนี้เข้าใกล้การไปโอลิมปิก
เพราะเล่นด้วยความมั่นใจพร้อมที่จะสู้ได้ทุกทีมครับ
การเป็นคนดูการเป็นกองเชียร์ว่าเออมันลุ้นเนอะมันตื่นเต้นมันแบบมันภูมิใจ
อะไรอย่างนี้คือเรารู้สึกว่าน้องทำหน้าที่ได้ดีมากเลย
คือตอนซีเกมเนี่ยก่อนแข่งนัดชิงเนี่ยมีโทรมาขอกำลังใจมีโทรมาขอคำอวยพรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยมองว่าตารางแข่งมันมันดีตรงที่ว่าเราได้ไปแข่งซีเกมก่อน
เหมือนให้น้องได้มีแมทที่แบบเล่นเต็มตัวแล้วเขาก็คว้าแชมป์มาสร้างความมั่นใจ
ถ้าดูจากวีคแรกที่ที่น้องแข่งอะหน่องยังบอกเลยว่าโอ้โหพี่จองตัวไปเชียร์แล้วนะที่
คือน้องสู้ได้กับทุกทีมเลยถ้าเกิดถ้าเกิดใจเขาไม่กลัวค่ะคือ
ถ้าเกิดเขาเล่นด้วยความมั่นใจแบบนั้นหนูเชื่อว่าเขาเขาสู้ได้เขาสู้ได้กับทุกทีมเลย